ท่านผู้ชมครับ กลับมาช่วงนี้เนี่ยไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชัยภูมิหน่อย
ผู้ชายคนหนึ่งเขาใช้ขวานเนี่ยจามศีรษะภรรยาจนเสียชีวิต
หลังจากนั้นขี่จักรยานยนต์ไปหาตำรวจอืม
บอกว่าผมเนี่ยใช้ขวานจามหัวเมียตายอยู่ในห้องครัวหลังบ้าน ค่ะ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบจริงนะฮะ เขาฆ่าเมียเขาตายจริงครับ
ท่านผู้ชมครับบ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านเพชร
อำเภอบำเน็ตนรงจังหวัดชายภูมินะครับสพบำเน็ตนรงนี่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะ
ผู้ที่เสียชีวิตอยู่ในห้องครัวหลังบ้านเนี่ยหลังจากสามีขี่มอเตอร์ไซค์ไปบอกตำรวจเนี่ย
คือนางสวัยแสงสว่างอายุหกสิบสองปี สภาพศพเนี่ยถูกขวานเนี่ยจามเข้าไปที่ศีรษะนะฮะ
คือหลายแผลด้วยนะครับ จนแหลกเละไปทั่วใบหน้าเลยเลือดนองเต็มพื้นห้องครัวเลยนะฮะ
ขณะเดียวกันคนก่อเหตุก็อย่างที่บอกคือสามีของผู้ตายชื่อนายอำพันธ์แสงสว่าง
อายุหกสิบห้าปี นายอำพันธ์หลังจากทำร้ายภรรยาจนเสียชีวิตนี่ฮะ ตอนที่เจ้าหน้าที่พามาชี้จุดทำแผนเนี่ยนะครับ
ขี่จักรยานยนต์เนี่ยไปหาตำรวจก่อน บอกว่าเขาใช้ขวานจามศีรษะภรรยาเสียชีวิตอยู่ในห้องครัวหลังบ้าน
แล้วก็มาตรวจสอบก็เจอศพจริงๆนายอำพันธ์อ้างว่าอย่างนี้ครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ตัวเขากับเมียเนี่ยมีปากเสียงกันบ่อยเนื่องจากไม่พอใจที่เมียกับญาติมาไล่เขาออกจากบ้าน
เช้าวันนี้ เพิ่งกลับมาจากไปกดเงินนายอำพันธ์บอกว่ามานั่งกินข้าวกับเมียที่โต๊ะกับข้าวที่ห้องครัวหลังบ้าน
กินข้าวไปได้คำเดียวเมียบ่นอีกแล้วไล่เขาออกจากบ้านอีก
อันนี้เขาอ้างนะผู้ต้องหาอ้างนะฮะบอกว่าด้วยความโมโหก็เลยไปหยิบขวาน
มาจามเข้าที่หน้าผากเข้าใบหน้าเข้าที่ปากเมียด้วยหลายทีจนเสียชีวิต
หลังจากนั้นก็ปิดบ้านแล้วขี่จักรยานยนต์ไปมอบตัวกับตำรวจที่โรงพัก
ซึ่งโรงพักเนี่ยห่างจากบ้านเจ็ดกิโลเมตร

ไป อย่างเงี้ย เออถ้าอยู่ไม่ได้ก็ไป
ผมก็โอ้ยตายญาติพี่น้องเขาก็อยู่งั้นล้อมรอบมันเนอะ
มีแต่คนเจ๋งๆทั้งนั้นเลยเก่งๆทั้งนั้น จ้ะจ้ะ
หาเรื่องผมทำอะไรก็ทำไม่ได้ แล้วจะให้ผมทำยังไงครับ
ผมอยู่ที่ทำอะไรก็ทำไม่ได้เดี๋ยวก็อย่างนู้นเดี๋ยวอย่างนี้
น้าทำยังไงเขาว่าเมื่อเช้าเนี้ยครับ ก็ฝานนะครับ ฝาน
ตีหน้าผาก ตีหน้าผากเลย เออ อ๋อ แล้วก็ตีไปหลายที จ้ะ
ปากดีนะผมก็ซ้ำที่ปากอ๋อครับแล้วแล้วพอหลัง
จะเกิดเหตุแล้วนะทำไงต่อครับนี่ หลังเกิดเหตุผมก็ ทำใส่เอาเก็บผ้าใส่อันนี้ผมก็ เอา มาสถานีตำรวจ
อะไรจะโหดร้ายขนาดนั้นนี่ฮะขวานที่ใช้ก่อเหตุนะครับ
แต่นี่เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับต้องให้ความเป็นธรรมกับทางผู้ตายด้วย
ก็คือนางสวัยนะฮะเพราะเขาไม่มีสิทธิ์มาชี้แจงอะไรแล้ว
แต่ว่าทางญาติญาติทางครอบครัวหรือเพื่อนบ้านเนี่ยเขาบอกเขาไม่เชื่อ
จากที่นายอำพันธ์ผู้ต้องหาให้ข้อมูลเขาบอกเขาไม่เชื่อนะ
เพื่อนบ้านคนนึงนะครับบอกว่านายอำพันธ์เนี่ยปกติเป็นคนเก็บตัวนะ
แล้วก่อนหน้านี้เมื่อสี่ห้าปีก่อนนี่นี่คือพี่ทองถิ่นนะฮะ
แกบอกสี่ห้าปีที่แล้วเนี่ยนายอำพันธ์เนี่ยเคยทำร้ายแกจนเกือบปางตาย
แต่ตอนนั้นนายอำพันธ์ติดคุกแค่เดือนเดียวคดีทำร้ายร่างกาย
พอออกจากคุกมาก็มีลักษณะหวาดระแวงหาเรื่องชาวบ้านไปทั่ว
มีเรื่องกับผู้ใหญ่บ้านก็มีกับน้องเมียของตัวเองก็มีเป็นประจำ
แล้วที่มาฆ่าเมียวันนี้เนี่ยทางพี่ท้องถิ่นบอกว่า
คือแกก็แปลกใจนะเพราะปกติตัวนายอำพันธ์กับตัวนางสวัยเนี่ย
ผัวเมียเนี่ยเขาแทบไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยนะ
เห็นแต่นายอำพันธ์เนี่ยไปทะเลาะกับคนอื่นทะเลาะกับเพื่อนบ้าน
ส่วนตัวนางสวัยเขาชอบเอาอกเอาใจสามีจะตายไป
เคยโดนสามีทำร้ายด้วยยังไม่ยอมบอกใครเลย
ครั้งนี้เนี่ยอยู่ดีเนี่ยนายอำพันธ์เนี่ยทำร้ายเมียเองหรือเปล่า
แล้วมาอ้างว่าเมียเนี่ยชอบไล่ออกจากบ้าน
ออกมาก็ ระแวงหาเรื่องเพื่อนบ้านอยู่เรื่อย หาเรื่องใส่ผู้ใหญ่
มั่งหาว่าผู้ใหญ่รอบยิงจะรอบฆ่าอะไรมั่ง
คือคนระแวงแบบเป็นคนขี้ระแวงแล้วเก็บ อยู่แต่ในบ้านไม่ออก
จากบ้าน ก็มีเพื่อนมีเมียเป็นเพื่อน ร่วมทุกข์ร่วมสุข
แค่นั้นกับน้องคนบ้านหลังเนี้ยอืม
ที่ว่ากินเหล้าแล้วเมา พูดทั้งคืน
ก็จะลอดท่าหลายหลายหลายเที่ยวแล้ว
ส่วนมากผัวเมียเขาไม่ค่อยทะเลาะกันหรอก
ส่วนมากก็ทะเลาะกับเพื่อนบ้านมากกว่า เมียน่ะนั่งเอาไว้ใจยิ่งกว่าอะไรเลย
ยิ่งกว่าผีอีกผีมอนอีก แล้ววันนี้ ผัวทำอะไรตีหัวแตกหัวเตกก็ไปบอกเพื่อนบ้านว่า

เขายังเขายัง เขาพูดก็พูดเมียเขาน่ะเอาใจเขาทุกอย่าง
หลังจากก่อเหตุแล้วก็ไปบอกตำรวจเนี่ย
นี่ตำรวจก็พามาชี้จุดแล้วก็ทำแผนเรียบร้อยแล้วนะฮะ
แจ้งข้อหานายอำพันธ์ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ

ส่วนศพของภรรยาเนี่ยญาติญาติก็รับไปบำเพ็ญกุศลแล้วนะครับ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา ทีมข่าวของเราไปที่วัดสาราทรงนะฮะ
ญาติรับศพนางสวัยมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่นี่นะครับ
แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
น้องสาวของผู้ตาย บอกว่าเธอไม่เชื่อว่าพี่สาวเนี่ย

เนื่องจากพี่สาวเนี่ยรักสามีมาก
ไม่เคยเอ่ยปากไล่ไม่เคยคิดจะทำร้ายสามีเลย
ก่อนหน้านี้สามีนี่แหละทำร้ายทุบตี
แต่พี่สาวไม่เคยเล่าให้ญาติฟังเลย
สาว ครับตามตามที่ผู้ต้องหาเพิ่นอ้างว่าไล่ผัวออกจากบ้านเราเชื่อบ่ บ่เชื่อค่ะ จังได๋ก็บ่เชื่อ เขาเว้าไปเพื่อเรียกร้องความสนใจ เขาคิดว่า
เขาอะทำผิดแล้วแต่ว่าบ่ยอมรับผิดเลยฆ่าคน
แบบนี้ เลือดเห็นเนาะทำไมถึงฆ่าได้เมีย
คุยกันน่าจะคุยกันเออมีอะไรแบบไหนเป็นยังไง
คุยกันสิฆ่ากันทำไม
คนนั้นที่ลูกใครใครก็รัก